เมื่อวานเรานำเสนอเหตุการณ์ความขัดแย้งกัน
ระหว่างลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงที่จังหวัดขอนแก่น
ถึงขนาดลูกเลี้ยงปลาระเบิดขวดใส่พ่อเลี้ยง
แล้วก็เอาอาวุธมีดมาฟันหัวพ่อเลี้ยงเลือดอาบเลยนะฮะ
ปัญหาอาจจะเกิดจากเรื่องของมรดก
ที่แม่ของลูกเลี้ยงคือแม่แท้นี่แหละฮะ

ทีนี้ตัวพ่อเลี้ยงต้องเป็นคนจัดการมรดก

จะไม่พอใจในการจัดการมรดกของเขา

แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคนในบ้าน
คนในชุมชนเขากลัวพฤติกรรมของลูกเลี้ยง
ค่อนข้างจะโหดเพราะว่ามีการเอามีดเอาพระ
มามัดรวมกันแล้วเอามาฟันพ่อเลี้ยง

มีมีดขอมีเขียวอะไรอย่างนี้มัดรวมกันหมดเลย

ส่วนนี้ก็คือหน้าตาของลูกเลี้ยงนะครับ

ของวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ

คือนายอนุสักปะกะตังนะฮะอายุ สามสิบห้า ปี

คือนายสุรศักดิ์สนองเดชอายุห้าสิบปี

อยู่ในชุมชนสารเจ้าหกตำบลในเมือง

นายเบียร์ใช้ระเบิดขวดปลาใส่พ่อเลี้ยง

ก่อนจะใช้มีดฟันจนพ่อเลี้ยงได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นแผลเวอะที่ศีรษะและก็ร่างกายหลายแห่งนะครับ
ขณะนี้ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านไผ่

ตำรวจก็รู้แล้วล่ะว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายเบียร์ลูกเลี้ยง
จึงนำกำลังบุกเข้าจับกลุ่มนำตัวมาสอบปากคำ
ตัวลูกเลี้ยงเองรับสาภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับ
ตำรวจมีการตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วง
เท่ากับเสพยาเสพติดมาด้วย
ตัวนายเบียร์ตัวลูกเลี้ยงอ้างว่า
เขาไม่ได้ใช้ระเบิดขวดปลาใส่พ่อเลี้ยง
เพียงแค่ใช้ท่อนเหล็กตีทำร้ายร่างกายเท่านั้น
ส่วนสาเหตุก็อ้างว่าพ่อเลี้ยงไม่ดูแล
และไม่เอาใจใส่หลานชายวัยสิบสองปี
และสาเหตุอีกเรื่องหนึ่งก็ตรงกับที่พ่อเลี้ยงบอก
นั่นก็คือเรื่องของมรดกของมารดาแม่แท้ของเขา
หลังจากแม่แท้ของเขาเสียชีวิตไป
แล้วพ่อเลี้ยงไม่ได้แบ่งมรดกให้ตามที่เคยตกลงกันไว้

แล้วก็รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็เล่าว่าสาเหตุที่ถูกลูกเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บนั้นมาจากเรื่องปัญหามรดกของภรรยา
ที่ผมเองนำมรดกมาจัดการต่อหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไป
มรดกที่ต้องจัดการต่อและต้องแบ่งให้กับลูกเลี้ยงสองคน
คือตัวภรรยามีลูกชายคนหนึ่งแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ก็เท่ากับเป็นลูกเลี้ยงของนายสุรศักดิ์ทั้งสองคนถูกต้องไหม
ทรัพย์สินของภรรยาก็คือมีรถยนต์สองคัน
ที่ยังผ่อนค่างวดไม่ครบและมีเงินประกันชีวิตอีกหนึ่งแสนบาท
ซึ่งตัวเขาเองหลังจากที่จัดการงานศพภรรยาเรียบร้อยแล้ว
ก็จะได้แบ่งมรดกของภรรยาให้กับลูกเลี้ยง

ที่แม่ก็อยากให้มรดกลูกทั้งสองคน
แต่มันอยู่ระหว่างช่วงการดำเนินการ
โดยมีตัวลูกสาวนะฮะลูกสาวของผู้ตาย เป็นผู้มารับทราบ
ถึงการดำเนินการทุกขั้นตอนว่าจะแบ่งมรดกกันยังไง
รถยนต์จะแบ่งให้ทั้งสองคนแหละ
ส่วนเงินประกันชีวิตจะแบ่งให้หลานชายของตัวเอง
การจัดการเรื่องมรดกก็ยังมีญาติพี่น้องของภรรยามารับทราบด้วยทั้งสิ้น
ตัวนายสุรศักดิ์เองเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปิดบังอะไรใดเลย
ทุกคนเข้าใจว่าจะแบ่งสมบัติกันยังไง
ก็เหลือแต่นายเบียร์ผู้ก่อเหตุนี่แหละครับ
ตอนแรกก็ทำท่าเหมือนจะเข้าใจดี
แต่มาตอนหลังเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง
มาก่อเหตุทำร้ายร่างกายตัวพ่อเลี้ยงในครั้งนี้
ในด้านคดีตัวพ่อเลี้ยงบอกว่าอยากให้ดำเนินการให้ถึงที่สุด
เพราะว่าถือว่าลูกเลี้ยงมีเจตนาจะฆ่าเขาให้ตาย

มัดรวมกันระหว่างมีดพระมีดขอมีดอะไรเนี่ยนะครับ
และอยากให้ตำรวจแจ้งข้อหากลายเป็นพยายามฆ่า
แต่ทั้งนี้ก็จะไม่ให้อภัยกับลูกเลี้ยงด้วยนะเพราะ
ไม่ต้องให้เขามายุ่งกับของคุณ

เข้าใจไหมให้ไปต่อยอด

แล้วก็มีเงินประกันชีวิตอยู่หนึ่งแสนบาท ค่ะ
นายสุรศักดิ์พ่อเลี้ยงเองบอกว่าผมไม่คิดจะฮุบสมบัติใดไว้หรอก
จะแบ่งให้ลูกนั่นแหละลูกเลี้ยงถึงแม้จะเป็นลูกเลี้ยงก็ตาม
แต่ตอนนี้ก็คงต้องตัดขาดตัดใจกันแล้วกับลูกเลี้ยงเนี่ย

ใช่ครับพันธุ์ตำรวจโทประเจนสุนันสารวัตรสอบสวนสพบ้านไผ่
บอกว่าหลังสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จก็ได้แจ้งข้อหาเบื้องต้นกับนายเบียร์นะครับ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อหาเสพยาเสพติด
จะนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดพลฝากขังในวันพรุ่งนี้
ส่วนผู้เสียหายที่ยังติดใจสงสัยก็จะต้องสอบสวนหา ว่ามีความผิดในข้อหาอื่นๆ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มในภายหลังต่อไปนะครับ
เพราะว่าตัวผู้เสียหายบอกว่าอยากให้เป็นเรื่องของเจตนาค่าเลยแหละ